เราก็อยากจะเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะ
ระหว่างคุณแตงโมแล้วก็คุณโตโน่ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
เป็นเรื่องราวที่เป็นมิตรภาพดี
ระหว่างอดีตคนรักที่ถึงจะไม่ได้รักกันแล้ว
แต่ก็ยังหวังดีซึ่งกันเสมอนะคะ
เรื่องนี้ค่ะถูกเล่าผ่านนักแสดงรุ่นพี่คุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ
บอกว่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นคิวการถ่ายละครซึ่งนักแสดงทุกคนเนี่ย
ต้องทำการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนที่จะเข้ากอง
สาวเมย์ค่ะเธออยู่ในกองละครเดียวกับโตโน่นะคะ

ซึ่งระหว่างที่ทุกคนนั้นต่างต่อแถวของกองละครตัวเองค่ะ
สาวโมค่ะเธอเข้ามาทักสาวเมย์

หลังไม่ได้เจอกันมากว่าสองปีนะคะ
หลังจากที่แตงโมนั้นกลับเข้าไปในแถวของตัวเอง
สิ่งที่หลายคนประทับใจคือภาพที่โตโน่นั้น
เดินเข้าไปหาแตงโมค่ะเข้าไปพูดคุยกันสั้น
เกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็ตบบ่าแล้วก็กอดกัน หลายคนบอกว่าครั้งนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกอดครั้งสุดท้ายของทั้งคู่นะคะทำให้เห็นอืม
ทั้งสองคนเนี่ยยังเหลือไว้ซึ่งมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่เสมอ และสิ่งที่ตอกย้ำค่ะถึงมิตรภาพของแตงโมแล้วก็โตโน่
ก็คือภาพที่เราเห็นหนุ่มโตโน่นี่แหละ
เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ร่วมออกค้นหาคุณแตงโมในช่วงที่เกิดเหตุ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่อู๊ดเป็นต่อค่ะ
หนึ่งในทีมที่ไปออกตามหาแตงโมร่วมกับโตโน่นะคะ
พี่อู๊ดค่ะเล่าให้เราฟังว่าโตโน่เนี่ยติดต่อมาตั้งแต่แรกเลยนะที่ทราบเรื่อง
ว่าพอจะมีเรือมีทีมไหนที่ช่วยออกค้นหาแตงโมได้บ้าง
โตโน่เนี่ยยังบอกพี่อู๊ดด้วยนะคะว่าแตงโมเนี่ยคือเพื่อนคนหนึ่งในชีวิตที่ดีเลยนะ
แล้วก็หวังดีกับเขามากด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความประทับใจนะคะที่คุณเมพิชชนาธิ์นั้นไม่ได้พูดเล่ามาก่อนเลยนะ
อันนี้เป็นเล่าที่เราให้เราฟังได้ไม่กี่วันนี้เอง
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจมากนะคะ
ความผูกพันนะคะความอาลัยรักเนี่ยยังมีอย่างท่วมท้นล้นใจคนวงการบันเทิงจริงค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนก็ออกกอง
ก็เจอพี่นะคะรวมไปถึงนักแสดงที่เคยร่วมงานคุณแตงโม
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเสียดายแล้วก็อะไรรักแตงโมมากจริงค่ะ

พี่เขตฐานทัพเนี่ยสมัยที่เล่นช่องเจ็ดเนี่ยโอ้โหเล่นละครกับแตงโมเยอะมาก
นี่คือละครเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันเนี่ยค่ะหน้าแตงโมแบ๊วอยู่เลยค่ะ

ภาพนี้นะคะว่าโมยังคงสวยงามในใจพี่เสมอ
ขอให้น้องเดินทางสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
ซึ่งนะคะพี่เขตก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ร่วมงานกับแตงโมเนี่ยแตงโม
เขาเป็นคนแสบสนชอบแกล้งชอบหยอกนะคะ

แล้วก็ท้ายที่สุดค่ะเชื่อว่าตำรวจนะคะต้องตาม
ส่วนถ้าเป็นอุบัติเหตุนะคะก็เรื่องก็น่าจะขี้คลายนะคะ

คือพี่พีเล่าให้ฟังว่าพี่พีก็ไปทานข้าวกับเจงภรรยา ปรากฏว่าเหลือบไปเห็นโต๊ะข้างๆ เป็นแตงโมกับเบิร์ดนั่งอยู่ด้วยกัน แต่ด้วยความ social distancing นะคะ ก็มองกันไกลๆ แต่ว่าตอนขากลับค่ะ เหมือนแบบเบิร์ดกับโมเขาจะถ่ายรูปกัน อืมโอ้ค่ะ จ้ะอืม
เข้ามาสองคนไม่มีคนถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปคู่
ใช่นะคะพี่พีชก็บอกว่าเดี๋ยวพี่พีชถ่ายให้

แล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อว่านั่นคือรูปสุดท้ายที่พี่พีชแบบถ่ายให้ทั้งคู่

ก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็เห็นเขาสองคนเนี่ย
เหมือนเขาอยากจะถ่ายรูปคู่กันแต่ก็

มาถ่ายให้พี่ก็บอกว่ามาโมเดี๋ยวพี่วิทย์ถ่ายให้
ก็ขอให้ทุกคนผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี
ไม่ว่าจะทีมตำรวจที่ทำเรื่องรูปแบบคดี
ก็ขอให้ออกมาตามความจริงที่มันควรจะเป็น

แต่ว่าเล่นละครดีไปเจอแตงโมโอ้โหคุณผู้ชม พี่โอเขาชมแตงโมว่าเล่นละครดีมากนะคะ

คือแตงโมเป็นบุคคลที่โอรักที่สุดเท่าที่รู้จักมา

โอ้โหเวลาเล่นดราม่าเค้นน้ำตาออกมาได้เลย

คนที่ป่วนกวนทุกอย่างเวลาเราต้องการสมาธิ
แต่ยังสามารถทำให้ตัวเองแสดงออกมาได้อย่างดี
ก็คือโมโมทำให้กอง
ในวันที่เร่งรีบหรือมีความเครียด
ก็ยังสามารถผ่านไปได้ด้วยเสียงหัวเราะนะครับ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่จริงใจที่สุดในโลก
ที่โอบอกในโลกของโอเนี่ยโมจริงใจที่สุด

แล้วก็ถ้าต้องการที่อยากจะรู้ความรู้สึก

เพราะว่าโบเขาเป็นคนแบบว่ารู้สึกอะไรก็พูดเลย
คือพูดตรงนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรไปเสียแทร่งเลย

ดาราสาวโมอามีนาหรือว่าโมพร้อมบวก

ก็เข้ารับปริญญาโทนะคะที่ธุรกิจบัณฑิตค่ะ
คือโมบอกว่าจริงแล้วมันเป็นความตั้งใจก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าพี่แตงโมเพิ่งจบมรังสิตใช่ไหมคะ
ที่เคยนำเสนอข่าวไปแล้วจะจบโทรใกล้กันค่ะ
คือคนเสื้อขาวนี่คือแฟนสาวหล่อของโมอามีนานะคะ

เป็นความตั้งใจนะคะว่าคือโมจะจบปริญญาโท

คือถ้าจบปริญญาโทพร้อมกันคือเอาลูกมาถ่ายด้วยกันไหม

และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่แบบว่าโอ้โห

คือแอนนาฮิปโปเนี่ยคือเขามาแสงความดีด้วย
นี่คือฮิปโปนะคะแล้วก็สักพักเดี๋ยวแอนนามานะคะ
ก็คือมีเรื่องเล่าค่ะคือเรื่องเล่าแบบว่าจู่นะคะ
รูปที่เขาอัดมาให้นะคะเป็นรูปโมอามีนากับแตงโม
มาให้เป็นของขวัญรูปนี้ค่ะเดี๋ยวได้ดู

คือนั่งนั่งอยู่กวนเพื่อนกันเนี่ยค่ะรูปนี้ค่ะรูปนี้ค่ะ
คือนั่งอยู่แล้วมันหล่นลงมาอย่างนี้เลยอะแล้วคือทุกคนก็ตกใจมากพอไปดู
ไม่มีคือคือนั่งกันคือคือตลอดช่วงเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามันจะมีเรื่องแปลกๆเป็นความเชื่อนะที่เพื่อนเล่าให้ฟังบางทีก็ได้ยิน
เสียงแบบเหมือนเคาะจานบ้าง เสียงเหมือนแบบเอ๊ะเหมือนมีคนอยู่บนห้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยภาพเนี้ยมันหล่นลงมาคุณผู้ชม ทุกคนตกใจกลัว
ภาพมันพังปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยก็เป็นความเชื่อนะคะว่าพี่โมน่าจะมาทักนะ
ว่าเออเดี๋ยวเช้าวันนี้เดี๋ยวจะมายินดีด้วยนะคะ

ไปฟังเสียงของโมอามีนากันหน่อยค่ะ

รูปที่อัดไว้เพื่อที่จะให้หนูเป็นรูปพี่โมกับหนู
ก็ตกลงมาก็รู้แล้วว่าต้องมาให้ก็ขอบคุณพี่มาก

รับรู้ทุกอย่างในสิ่งที่หนูทำหรือใดก็ตามหนูเชื่อว่าพี่รับรู้
ส่วนเรื่องคดีคือโมอามีนาบอกว่าตอนนี้คือหนูพร้อมบวกจริง
แต่เนื่องจากข่าวสารมันเยอะมากในโซเชียล

แล้วก็ตอนนี้คือสิ่งที่โมจะฟังคือตำรวจ
เช่นเดียวกันนะคะเราต้องฟังตำรวจนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องคดีเรื่องข้อมูลต่างตำรวจเขารวบรวมไว้หมดแล้ว
บางทีข่าวในโซเชียลมันเยอะมากจริงแล้วก็
สายสืบโซเชียลสายสืบโซเชียลเนี่ยมีประโยชน์
แต่บางทีก็ต้องกลั่นกรองข้อมูลกันด้วยในการที่จะเสพข่าว
เพราะว่าบางคนเขาจะบอกว่าเขาบอกมาว่าเขาบอกมาว่า
เราไม่รู้ว่าเขาคือจากหน่วยงานไหนหรือเขาเป็นใคร
เอาเป็นว่ารอติดตามจากเจ้าหน้าที่
แล้วก็ติดตามจากไทยรัฐทีวีของเราดีกว่านะคะ